ไปจับเจ้าอาวาส ระดับเจ้าอาวาสเลย
ไลน์ ท่านเอามาเสพ ท่าน
สั่งไว้เยอะเลยท่านบอกว่าจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยครับ
หรือได้มาโดยการกระทำความผิด

หรือจะใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยว เกี่ยวกับยาเสพติด ข้อความที่ผมไม่อ่านเมื่อกี้ข้อความที่

ข่าวนี้มันยากมันยุ่งมันเหนื่อยยังไงคุณผู้ชม
นี่ตำรวจเอาจริงนะหัวจะปวด

ผมจะเล่าให้ฟัง นี่เป็นคลิปเหตุการณ์คุณผู้ชมครับ
ขณะที่ตำรวจสภบางรจันทร์เข้าไป จับตรวจค้นในกุฏิของพระอธิการศิลวัตรอายุ สี่สิบสี่ ปี
ท่านเจ้าวาดครับ เจ้าวาดวัดสามัคคีธรรมตำบลสะแจงอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
แล้วก็ไม่ให้ตรวจปัสสาวะเพื่อถ่วงเวลา ท่านบอกว่าปัสสาวะไม่ออก
แล้วเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนรอใครครับท่านฮะ
โยมพ่อโยมแม่กับญาติพี่น้องให้มาถึงก่อน
ตำรวจพยายามอธิบายข้อกฎหมายว่าสามารถจะตรวจค้นได้นะ
แต่พระศิลวัตรท่านก็ไม่ยอมให้ค้น

เหตุการณ์ยืดเยอะเกือบสองทุ่มคุณผู้ชมดูชาวบ้านดิ
ดูชาวบ้านมาเริ่มรู้ว่าปากต่อปากปากต่อปาก
ท่านเจ้าอาวาสถูกจับยาบ้าเจ้าอาวาสถูกจับยาบ้า
เกือบสองทุ่มตำรวจตัดสินใจจะพาตัว
ท่านไม่ยอมใช่ไหม
นี่ฮะนี่ที่ท่านเข้าไปปัสสาวะ
แล้วก็ปัสสาวะไม่ออกก็อาจจะเป็นไปได้แหละ
ถ้าแบบว่ายืนดูกันหมดแบบนี้แล้วทำไมต้องยืนดูอะคือตำรวจเขากลัวว่าเดี๋ยวจะ
ประสบการณ์ ท่านก็บอกนะอัตมายังไม่ปวด อ่าถ้าอย่างนั้นท่านไปโรงพักไปตรวจที่โรงพักเอาท่านไม่ยอมขึ้นรถอีกฮะ
ยังไม่จบครับยื้อกันอยู่พักใหญ่ จนสามารถนำตัวขึ้นรถไปตรวจปัสสาวะที่สภ.บางระจันได้ นะครับ
คุณผู้ชมว่าสีเป็นยังไงฮะ ปัสสาวะท่านมีสีม่วงเข้มครับ แต่ยังไม่จบครับคุณผู้ชม
แต่คุณตำรวจคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันม่วงจากยาเสพติด มันอาจจะม่วงจากยาแก้ไอ ที่ท่านอาพาธก็ได้
กินเข้าไปอะไรแบบนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นท่านเพื่อความ
บายใจของท่านตำรวจบอกว่าอย่างนั้นไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาล

เพราะถ้าตรวจโรงพยาบาลนี้ชัดเจนเลย

จากนั้นก็ถูกนำตัวกลับมาค้นยาบ้าที่กุฏิ

แล้วล่วงเลยมานี่จะสี่ทุ่มอยู่แล้วเนี่ย
ผู้นำชาวบ้านชาวบ้านมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย

ตอนแรกเถียงกันจะเข้ากันเฉพาะท่านเจ้าอาวาส อ่า
ตำรวจจะตรวจค้นกัน

ไม่ยอมเนี่ยฮะยื้อยุดกันอยู่แบบนี้

ก็เขาไม่สบายใจกันนะพี่ตำรวจ
ในท้ายที่สุดต้องให้ผู้นำชุมชนเข้าไปด้วย
รู้สึกจะเป็นกำนันมั้ง

ที่ซื้อมาไว้เสพเนี่ย๑เก้าสิบแปดเมตรฮะ

ใช่คนเดียวเหรอ ใช่ใช่เพราะว่าคือพระท่านบอกเลยอะ

แล้วค่อยทยอยเสพ

ดอมก็จะซื้อมาตุน นะฮะ ครับ

จากนั้นก็นำตัวพระศิลวัตรไปสอบประคำที่โรงพัก

ศิลวัตรยอมรับสารภาพว่าซื้อยาบ้าจากพ่อค้ายาเสพติดจริงนั่นแหละ

ที่ซื้อเยอะก็บอกไปแล้วท่านไม่อยากซื้อบ่อย
ท่านไหว้ใครอะ อ๋อท่านบอกขอโทษทุกคน

ที่ยกมือไหว้คนอื่นยังไม่ได้ศึกนะ

แล้วแจ้งข้อหาเสพและมียาเสพติดไว้ในความครอบครองคุมตัวไปดำเนินคดี
ท่านเจ้าอาวาสถูกจับศึกเรียบร้อยแต่ความรู้สึกคุณผู้ชม ความรู้สึกของชาวบ้านที่รู้ข่าวช็อกครับ
นี่เจ้าอาวาสเลยเนอะ อ่าช็อกฮะ ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังแวะเวียนไปสังเกตการณ์ที่วัดแล้วจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์
บางคนบอกว่าจับตาดูสิจับตาดูสิจับตาดูอะไรอะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าสิ่งของเหล่านั้นเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของอดีตพระศิลวัตร
หรือเป็นทรัพย์สินของทางวัดไง

แล้วการแต่งตั้งเจ้าวาดรูปใหม่ก็ต้องรอก่อนนะครับ

แล้วก็ชาวบ้านที่จะหารือร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้นี่กระทบความรู้สึกชาวบ้านเยอะเลยนะนี่มารอดูเลยอะ เนี่ยฮะ แต่เอาจริง
คือชาวบ้านบางส่วนเขาก็รู้สึกระแคะระคายมาอยู่แล้วไง
ก่อนหน้านี้แล้วสักประมาณแบบสองปีแบบเอ๊ะจะยังไงจะยังไง เนี่ยพอมา แต่ไม่มีหลักฐาน
พอมาเจอหลักฐานที่แบบตำรวจเขาสาวมาได้เขาขยายผลได้ก็เลยนำไปสู่การจับกลุ่มตัวแบบนี้นะคะ